ยากาศวันจ่ายในวันตรุษจีนวันนี้กันหน่อยก่อนที่จะเข้าสู่วันไหว้ในวันพรุ่งนี้
เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกของเทศกาลตรุษจีน
แน่นอนค่ะจะพาไปติดตามเคล็ดลับไหว้เทพเจ้าวันตรุษจีนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ไปดูกันหน่อยว่าปีนี้ของ ชุดไหว้บรรพบุรุษจะเป็นยังไง
คือแต่ละปีเนี่ยเท่าที่เราติดตามเนี่ยนะเท่าที่เราอ่านข่าวมาเนี่ยนะ
ชุดไหว้บรรพบุรุษเนี่ยจะจะอยู่ในกระแสสังคมในในช่วงนั้นๆเหมือนกัน นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วปีนี้ค่ะที่ขายดีที่สุดนะคะของที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะเห็นจะเป็นชุดนี้เลย
ชุดไหว้บรรพบุรุษชนิดป้องกันโควิด

อยากจะให้อากงอาม่าปลอดจากโควิด

มีกระชายขาวมีวัคซีนค่ะ มีวัคซีนก็มี ยี่ห้ออะไรบ้างเหรอวัคซีน
เออเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปตรวจสอบกันว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยมีหน้ากากอนามัยชุดเข็มฉีดยาขวดวัคซีน
ระบุยี่ห้อหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู สมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันก็มา
ฟ้าทลายโจรนะคะกระชายขาวก็มีให้เลือกซื้อกันมีให้เลือกหากันด้วย
ราคาชุดหนึ่งเนี่ยร้อยแปดสิบบาทแม่ค้าบอกว่าโอ้โหเนี่ย
ชุดไหว้บรรพบรุษเนี่ยโควิดสิบเก้าเนี่ยนะขายดิบขายดี
เป็นเทน้ำเทท่าเลยอะนะคะนี่แหละเป็นบรรยากาศที่เห็นกันนะคะ
ส่วนพิธีกรรมการเส้นไหว้เทพเจ้านั้นเนี่ยนะคะโดยเฉพาะการ ไหว้ เทพเจ้าแห่ง โชค ลาภจะมาให้ เราไหว้เนี่ ยหลัก
ไฉสิงเอี๊ยะว่าอย่างไรให้เฮงเฮงปังปังรับปีขาน
นี่เลยมีคำแนะนำมาจากหมอช้างทศพรศรีตุลาค่ะ ยังไงครับ
หมอช้างแนะนำถึงเคล็ดลับเสริมโชคในการไหว้เทพเจ้า
ฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ทั่วไปแล้วนะครับก็จะนิยมนะครับ
ขอพรกันในช่วงเวลาตั้งแต่ตอนห้าทุ่มนะครับของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ
ก็มีเวลาให้สองชั่วโมงนะครับก็คือห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งนะครับ
โดยทิศทางในการไหว้เนี่ยนะครับแต่ละปีก็มีทิศทางที่แตกต่างกันไปนะครับ
อย่างในปีนี้นะครับถ้าในหลักการที่นิยมกันนะครับก็คือจะหันหน้าตัวเรา
ซึ่งเป็นผู้ไหว้นะครับไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
บางที่นะครับอาจจะใช้ในเรื่องของเรียกว่าไหนๆท่านจะให้โชคลาภเงินทองเราแล้วนะครับ
ของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับก็คืออย่างเช่นกระเป๋าสตางค์
คุณมีกระเป๋าตังค์อยู่เนี่ยยิงก่อนจะช่วงไหว้เนี่ยครับก็ควรจะเคลียร์ของออกนะครับ
ว่าจะเป็นพวกสลุงสลิปบัตรทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยนำมาวางไว้นะครับ
ใครที่ได้อั่งเปาได้ซองแดงมานะครับ ก็เอามาตั้งบนโต๊ะไว้ด้วยนะครับ

เอาเดี๋ยวไปเคลียร์กระเป๋าสตางค์ก่อน โอ้เคลียร์ก่อนเลย

คุณไม่ได้เลยคุณต้องเคลียร์กระเป๋ารับทรัพย์นะ
ส่วนของไหว้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ
ทูบสามหรือว่าห้าดอกนะคะ
แล้วก็จะมีเทียนแดงหนึ่งคู่ค่ะ

ขนมอีหรือว่าขนมสาคูต้มแดงเนี่ยนะคะห้าถ้วยด้วยกัน

ผลไม้สามหรือว่าห้าอย่าง

ชุดกระดาษเงินกระดาษทอง

น้ำสะอาดนะคะสำหรับของไหว้

สำหรับของไหว้ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะคะ
ของหมอช้างที่ที่แนะนำมาเนี่ยนะคะ

แต่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมสามารถไปปรับเปลี่ยน
ตามความเหมาะสมของแต่ละบ้าน
คือต้องเป็นคืนพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ

ของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม

มันจ่ายเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าต้องการไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะก็คือต้องพรุ่งนี้เวลาที่เหมาะสมคือห้าทุ่ม อ่านี่เข้าของก็ตามที่ ใช่